กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กรประเสริฐช่างเขียนจอมโจรชื่อดัง
เป็นที่รู้จักในชื่อตีใหญ่
ถูกยิงเสียชีวิตบนรถกระบะริมถนนหลังกลับจากวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อตำรวจชุดจับกลุ่มนำโดยพลตำรวจโทสมเกียจพ่วงทรัพย์
ผู้บัญชาการตำรวจสันติบันในขณะนั้น
แกะรอยติดตามมาจนพบรถของตีใหญ่จอดอยู่
จึงระดมยิงถล่มรถโดยไม่รู้ว่าตีใหญ่ตายอยู่ในรถก่อนหน้านี้แล้ว
ลูกน้องตีใหญ่เล่าว่าตีใหญ่ถูกลูกน้องอีกคนหักหลัง
เพราะถูกตำรวจจ้างสองแสนบาทพร้อมสัญญาจะช่วยให้หลุดคดี
จึงยอมก่อเหตุฆ่าลูกพี่ โดยวันเกิดเหตุอาสานั่งรถไปกับตีใหญ่
เพื่อไปขอเครื่องรางจากพระครูสมุทรธรรมนุสรหรือหลวงพ่อสุดวัดกาหลง
เพราะของเดิมถูกเพื่อนขโมยไปทั้งพระและตะกรุดแต่ไม่ได้พบหลวงพ่อ
จึงเดินทางกลับระหว่างทางถูกลูกน้องหักหลังยิงตาย
ตีใหญ่เป็นโจรปล้นฆ่ามีชื่อเสียงด่งดังในช่วงปี สองพันห้า
โดยจะออกปล้นในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง
รวมไปถึงบางส่วนของกรุงเทพ
กระทรวงการคลังตั้งสินบนนำจับตี๋ใหญ่ในสมัยนั้น
ไม่ว่าจับเป็นจับตายห้าหมื่นบาทเงินหลวงนะมีหมายจับเยอะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตีใหญ่ถูกคุมตัวไปขึ้นศาลที่จังหวัดเชียงใหม่
ขากลับเดินทางเข้ากรุงเทพโดยรถไฟ
ระหว่างทางเขาหนีตำรวจโดยกระโดดลงจากรถไฟ
แล้วเอากุญแจมือออกโดยการซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานทางรถไฟ
และให้รถไฟทับจนขาด พันธนาการตีใหญ่ตัว
กุญแจมือกับตรวนนะตำรวจสองนายคุมมามี มีปืนสงครามด้วย
ถึงรถไฟวิ่งมาถึงอำเภอบางบุญนาคพิจิตร
เขากระโดดรถไฟ วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่เคย ไม่เคยจับเขาได้
และเขาก็ประกาศบอกเขาไม่เข้าคุกแล้ว
ไม่เพียงเท่านั้นที่ผ่านมาตี

จะอยู่ไม่เป็นที่ต้องคอยหลบหนีตำรวจ
เวลานอนจะจุดทูบหนีบเอาไว้ที่นิ้วเท้า
เมื่อทูบหมดดอกก็จะย้ายไปที่อื่น
อีกทั้งมีการเล่าขานกันว่า

มีคาถาอาคมกำบังกายหายตัวได้
จึงทำให้เล็ดรอดการจับกลุ่ม
เขตอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ปรากฏว่าตีใหญ่แหวกวงล้อมตำรวจหนี
พลชัยรัตน์ผากาตำรวจวิทยุหนึ่งเก้า
ถูกตีอย่างยิงเข้าแสกหน้า

แล้วก็หายไปเลย

เขามักใส่เสื้อเชิดลายสก๊อตกางเกงยีนลีวาย

ตีใหญ่ใช้อาวุธปืนคอลสิบเอ็ดมมประจำกาย
เวลาปล้นมักจะฆ่าเจ้าทรัพย์ด้วยความโหดเยี่ยม
และการที่เขาเกิดในพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี

เขาจึงชำนาญการหลบหนีตำรวจด้วยวิธีการดำน้ำ
หายใจด้วยการอมก้านมะละกอเพราะเคยเล่นสมัยตอนเป็นเด็ก
ตีใหญ่เป็นลูกชายคนโตมีน้องหกคน
ถูกพ่อตัดขาดทันทีเมื่อรู้ว่าลูกชายเดินทางสายโจร
หากวันนี้ตีใหญ่ยังมีชีวิตอยู่เขาจะมีอายุหกสิบเก้าปี
เหตุการณ์ในวันนั้นจึงเป็นการปิดฉากมหาโจร
ชื่อของตีใหญ่นี่ดังจริงนะฮะ

สมัยคุณหนุ่มสอนรามค่ะ สอนรามเป็นตีใหญ่ คุณหนุ่มสอนราม